คุณคิดว่าคุณคิดว่าป้ายบอกทางเนี่ย

มือมืดภัยสังคมรัวยิงป้ายและยิงป้ายสนามบิน
แล้วด้านหลังคือสนามบินดูความพลุนครับคุณผู้ชม
คือป้ายก็ป้ายเป้าก็เป้าคนละอย่างกัน
เออนี่แหละครับผู้สื่อข่าวไปลงพื้นที่เลยไปสำรวจ
ไหนก็ว่ายิงกันจริงไหมพลุนจริงจริงฮะนี่คือป้ายบอกทาง
ริมถนนสุขุมวิทย์นะครับช่วงหลักกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย
ข้างรั้วท่ากาศยานานาชาติอุตภัวที่บ้านฉางจังหวัดระยองฮะนะครับ
มุ่งหน้าขาเข้าอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีนะ

หลังจากได้รับการร้องเรียนว่าคนนะครับใช้ปืนยิงป้ายบอกทางได้รับความเสียหาย
จากการสำรวจป้ายบอกทางข้างรั้วท่ากาศยานานาชาติอุตภเปา
ป้ายได้รับความเสียหายครับถูกยิงเป็นรูเป็นสิบนัด
คุณผู้ชมดูป้ายกันแล้วกันว่ามันเสียหายแค่ไหน
แล้ววิถีกระสุนนะล้วนแล้วแต่ยิงจากถนน
แล้วทิศทางมันพุ่งเข้าสนามบิน
มีคนให้เบาะแสบอกว่าคุณนักข่าวไอ้ช่วงเวลาที่ได้ยินเสียงปีเสียงปืน
ส่วนใหญ่หลังเที่ยงคืนมีความเป็นไปได้ว่านักเที่ยว
เที่ยวเสร็จอะเที่ยวเสร็จแล้วเมาเมาแล้วขนอง
ขนองเสร็จปั๊บนะครับพอเห็นจุดนี้ปลอดคน
ก็เอาปืนที่พกมายิงยิงยิงยิงยิงยิงทดลองปืนแหละด้วย
ไม่เกรงกลัวกฎหมายและไม่นึกถึงผลเสียที่จะตามมาเลย
ชาวบ้านในพื้นที่เขาเรียกร้องให้จับให้ได้นะ
เพราะว่าตรงนี้สนามบินนะครับ
ถ้าวันหนึ่งยิงเข้าไปแล้วกระสุนมันไปโดนเครื่องบิน

หรือถ้าไปโดนนะครับคนที่อยู่ในสนามบินได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต